คู่หูดูโอที่บอกเลยนะว่ายุค เก้าสิบ ไม่มีใครไม่รู้จัก
เมื่อวานนี้เขาระเบิดความมันกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปีไม่มีเกรงใจไปเมื่อวานนี้นะคะ
แม้จะห่างหายจากคอนเสิร์ตไปนานเกือบเจ็ดปี
แต่งานนี้โอ้โหมันระเบิดมาก
ขนเพลงฮิตเพลงดังตั้งแต่อัลบั้มแรกมาฝากแฟนๆกันเพียบเลยนะคะ
โดยหนุ่มหลุยเองค่ะควงหวานใจตัวจริง
อย่างนุ่นระมิดามาอวดความหวานให้คนโสดได้อิจฉากันบนเวที
เดี๋ยวคุณดู ใช่แล้วก็ปล่อยมุกเรียกเสียงฮาได้ดังลั่นนะคะ งานแต่งละมั้งน่ะแหม
แต่ที่แย่งซีนหนักกว่าเนี่ย
ต้องยกให้กับพระเอกดังหนุ่มโป๊ป
ที่มาเชียร์คู่นี้ด้วยเหมือนกันนะคะโป๊ปอยู่ไหน
ป๊บอยู่นี่ นี่ เอ อ โอ้ความหล่อทะลุพุ่งมาเลยเนาะ
มันมีความสุขมากจริงๆแต่จะบอกว่า ดีใจมากแล้วก็แบบโชคดีมาก

คือแรปเตอร์ก็มุกใช่ไหม
เวทีร่วมกัน จากนั้นค่ะเขาก็จัดเพลงแดนซ์แบบยาว

ด้วยแขกรับเชิญสองคนสุดพิเศษค่ะ ทั้ง Fucking Hero แล้วก็โต้งทูพีนี่ถือว่าเป็นแรปเปอร์แถวหน้าในยุคนี้เลยนะ
ค่ะ ตอกย้ำความมันกันต่อกับพี่หล่อขั้นเทพของเรานะคะ พี่โดมปกรณ์ลามค่ะ ที่มาร่วมโชว์ในเพลงปรากฏการณ์
มาหลายๆคนรู้กันดีว่าโหมันมันมันสนุกขนาดไหน ครั้งนี้หลายๆคนไปแล้วบอกเลยนะว่า มันมาก เออ ใช่ อืม โอ้เมื่อวานก็นะทั้งTwitter ทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook นะ ใครได้ไปคอนเสิร์ตก็อวดภาพกันนะคะอิจฉาด้วย อืม อืม เยอะเลย ล่ะ